ให้ดูอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมผมเห็นแล้วก็ไม่สบายใจเพราะทุกวันนี้เราเดินบนทางเท้าเราจะเดินเหยียบฝาท่อที่มันเป็นปูนกันแทบทุกวัน มันก็มีอยู่แล้วใครจะไปรู้ว่ามันจะเสียคุณผู้ชมชายหญิงคู่หนึ่งไปจอดรถเดินมาบนฟุตบาทไปเหยียบฝาท่อจะไปซื้อกับข้าวและปรากฏเป็นภาพแบบนี้ครับครับ
ผู้หญิงหันกลับมาเอ้าแฟนฉันหายไปไหน ตกท่อไปแล้ว แล้วมันคือฝาท่อเป็นปูนใครจะคิดว่ามันจะพัง โอ้โห ก๊อฟ
ผู้หญิงหันกลับมาเอ้าแฟนหายไปไหน

โอ้โหโอ้โหเจ็บเลยคุณผู้ชม
นี่ภาพนี้คือกระบะนะฮะรถกระบะสีขาวไปจอดใช่ไหม
ฝ่ายผู้ชายเดินมารอผู้หญิงก็เดินลงมาฝั่งนี้
ผู้หญิงเดินนำหน้าก่อนผู้ชายเดินตามไปเหยียบฝาท่อ
ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปตกท่อไปเลยครับ ค่ะ
เจ็บสิครับคุณผู้ชมสุดท้ายต้องมีการตะโกน
เรียกให้คนมาช่วยเอาฝ่ายผู้ชายขึ้นมา
มีบาดแผลถูกปูนถูกเหล็กครูดตามร่างกาย
แล้วในท่อมันก็มีน้ำเสียเนอะ
น้ำร่างกายก็โดนน้ำอะไรไปเนี่ยต้องเอาขึ้นมา
ล้างหน้าล้างตากันก่อนนะฮะบริเวณที่เกิดเหตุคือหน้าร้านเค้กคุณจ๋อมนะฮะ
ถนนจรรยานนท์ที่บางประกงฉะเชิงเศร้านะคนที่เข้าไปช่วยชื่อว่าคุณอนันต์
เขาบอกว่ามีคนบอกว่ามีคนตกท่อก็คือผู้หญิงเขาตะโกนขึ้นมา
ก็รีบออกไปช่วยเอาบันไดพาดลงไปให้คนข้างในท่อนั้นปีนขึ้นมา
โอ้โหบาดเจ็บนะคุณผู้ชมก็พาไปล้างตัวก่อนนะฮะแล้วก็พากันไปทำแผลที่โรงพยาบาล
ไอ้ฝาท่อนี้มันชำรุดนะชาวบ้านเนี่ยเขาพยายามเอากล่องไปวาง
วางทับตรงตะแกงเหล็กแล้วป้องกันคนตกแต่มันก็
มันก็เป็นอีกอะนะฮะเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีการไปซ่อมนะ
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะไปซ่อมนะในพื้นที่ตำบลบางวัวอำเภอบางประกง
จังหวัดฉะเชิงเศร้านะครับ ใช่แล้วเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ก็ต้องรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายที่เขาบาดเจ็บด้วยนะ
คิดดูถ้าเกิดเป็นเด็กตกไปจะจมน้ำหรือเปล่า นะครับ นั่นสิ นะคะ